คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งความเชื่อเดี๋ยวจะไปลองพิสูจน์กัน

ติมันจะแทงออกมาแบบว่าแปลกแล้วก็กลางลำต้น

แต่เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน

นี่อยู่ที่นี่ซอยธนาคารออมสินตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ตอนนี้ปลีกล้วยนี่ก็เริ่มเป็นสีขาวแล้วครับ

ไม่ใช่แป้งนี่แหละมาโรยแล้วก็ถูเอา
ไปถามคนนี้ครับนายปราโมทเกิดดีผู้พักอาศัยอยู่ตรงข้ามดงกล้วย
ก็พาไปดูแล้วก็เล่าว่าตนเองนะเดินไปที่ดงกล้วย
แล้วก็พบกับปลีกล้วยลักษณะคล้ายกับหน่อโผล่ขึ้นมาจากดิน
ตอนแรกก็ไม่ได้แปลกใจอะไรหรอกคิดว่าเป็นหน่อกล้วยธรรมดา
ไม่น่าจะมีอะไร ไปไปมาดูอีกทีเอ้าเฮ้ยมันกลายเป็นปลีกล้วยซะแล้ว
ลักษณะของปลีกล้วยนั้นประหลาดนะครับเพราะว่าก้านของเครือกล้วยเนี่ย
โผล่ออกมาจากพื้นที่ตรง ดินตรงนี้ด้วย ก็มี ความยาวตลอดลำเครือเนี่ย ค่ะ อืม
วัดด้วยนะสุดปลายปีเลยนะประมาณห้าสิบเซนติเมตร
งานนี้พอชาวบ้านทราบข่าวมาเลยครับพกโปรงพกแป้งมาด้วย
พกแป้งมาด้วยเหรอ เออพกแป้งมาด้วยเหรอเนี่ย
แหมมาแค่นี้ต้องพกแป้งมาด้วยอะ
ก็พกมาจะได้ถูให้มันลื่นปลื๊ดลื่นปลื๊ดไม่ติดขัด
เป็นเคล็ดลับประมาณนั้นที่ขาดไม่ได้
เอ้าเขาบอกว่าเห็นเป็นตัวลงตัวเลขนะแต่ผมไม่ยักกันรู้นะว่า
มันดูแค่นี้เห็นเป็นตัวเลขได้ด้วย เขาเห็นเลขอะไรเขาบอกไหม
บอกหน่อยไหม บอกไหมชาวบ้านเขาบอกไหมว่าเขาดูยังไง
แล้วเห็นเลขอะไร เขาบอกว่าถูไปถูมาแล้วเขาเห็นเป็นตัวเลข

แปด เลขแปด บางคนก็บอกว่าเห็นเป็นเลขสอง

ไม่เห็นสักเลขมีเห็นแต่แป้งกับปลีกล้วยเนี่ยโผล่มา สงสัย
ตอนนี้คุณใบตองเพ่งใหญ่เลยค่ะองค์จะลงหรือเปล่าคะ?
เจ้าแม่เป็นไงคะเจ้าแม่แต่ องค์ไม่ลงหรอกครับ ตาจะเขแล้วครับ
ระวัง เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ต้องย้ำกันอีกแล้ว

วิจารณญาณในการรับชมนะครับฟังหูไว้หูมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของความแปลกของพืชพันธุ์แบบนี้แหละ
มันอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้ามันมีความผิดปกติอะไรคุณผู้ชม